คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กันที่เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ณวันนี้ประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยเพิ่มอีกสามสิบห้าราย
ตัวเลขล่าสุดจะขึ้นไว้ที่มุมจอแบบนี้ตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ
จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัน
นี่นะคะผู้ป่วยสะสมสองร้อยสิบสองรายแล้ว
คือตอนนี้มีมาตรการของทางภาครัฐออกมาในระดับหนึ่ง
แต่ตัวเราเองก็ต้องป้องกันตัวเองทำร่างกายให้แข็งแรง
สุขภาพกายและสุขภาพใจควบคู่กันไป
บ้านเราเป็นเมืองพุทธการสวดมนต์เนี่ยส่งผลดีต่อจิตใจ

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลยเสนอแบบนี้นะคะ
จะเสนอให้มหาเทราสมาคมพิจารณาให้ทุกวัด
ร่วมกันสวดมนต์บทรัตนสูตรเพื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ
พ้นจากประเทศไทยเดี๋ยวเรื่องนี้ดิฉันเล่าคร่าว
พระพุทธศาสนาและเรื่องพระเรื่องเจ้าต้องคุณภาคภูมิ

นตริเขสัพเพวะพุทธาสุมนาภวันตุอโทปิสักกา
จะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตา
นิสาเมธสพเพเมตังกโรธมานุ
นายกรัฐมนตรีนายเทวัลลิปตะพันลบ
เตรียมเสนอให้ที่ประชุมมหาเทรสมาคม
พิจารณาเพื่อมีมติให้ทุกวัด
เจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
เชื่อว่าเป็นบทสวดในการขจัดปัดเป่า

โดยจะกราบทูลอาราธนาสมเด็จพระอริยวงศา
คตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ทรงเป็นประธานในพิธีค่ะ

ร่วมกับวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
วัดไรมิตรวิทยารามวรวิหาร
และวัดในต่างจังหวัดนะคะ
แต่จะไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าร่วม แต่จะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็จะขอให้ทุกวัดนำบทสวดนี้ไปสวดในช่วงทำวัดเย็นของทุกวันด้วยนะคะ
วันที่ ยี่สิบห้า จะเป็นวันแรกของการสวดพระรัตนสูตรนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เมื่อคืนผมได้หารือกับทาง ท่านสมเด็จไปแล้ว
ก็จะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ถือว่าเป็น ประเพณีถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยปฏิบัติมาแต่ดึกดำบรรพ์
ยามที่บ้านเมืองเราพบกับวิกฤต แล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บถ้าสมัยก่อนเราจำกันได้นะครับ
โลกฮาหรือที่เราเรียกกันนะฮะ ก็มีการสวดมนต์บทนี้ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ซึ่งอยู่เก่าแก่มานาน
นะครับก็เป็นการให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนครับ
คุณเทวันก็กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะต้องให้กำลังใจให้สภาพจิตใจสุขภาพจิตของทุกคนดีขึ้น
พร้อมใจกันสู้กับโควิด สิบเก้า ให้ข้อมูลคร่าวๆแบบนี้สำหรับพระคาถารัตนสูตรนั้นนะคะ
ในอดีตการที่เล่าว่าที่เมืองภัยสาลีหรือเวสาลีนครหลวงแห่งอาณาจักรวัชชีเกิดโรคระบาด
มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงได้ตรัสให้พระอานนท์เรียน
และสวดบทรัตนสูตรนะคะ ซึ่งรัตนะหมายถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ทำให้พูดผีปีศาจรีบหนีออกจากเมืองภัยสาลีจนทำให้โรคระบาดยุติได้ในที่สุด
ทำให้ในเวลาต่อมาค่ะหลายครั้งค่ะที่เกิดโรคระบาด
ทางพุทธศาสนาก็จะสวดมนต์บทรัตนสูตรนี้นะคะเพื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยและอันตรายทั้งปวงนั่นเองค่ะ
ก็จะเริ่มยี่สิบห้ามีนาคมนี้ ใช่ค่ะวันพุธหน้านะคะ
ก็เพื่อความเป็นมงคลสำหรับคนไทยทั้งประเทศด้วยนะฮะท่านผู้ชม ถูกต้องค่ะ